การที่ชาวนานำควายมาช่วยในการทำนาจะต้องมีการเตรียมควาย
โดยลำดับแรกคือการบังคับควายด้วยเชือกเพื่อให้ควายได้รับรู้ภาษาท่าทางสื่อความหมายจากการบังคับด้วยเชือก
เช่น การฝึกจูงควาย หมายถึง การที่ผู้ฝึกจะต้องอยู่ด้านหน้าควาย แล้วดึงเชือกเพื่อให้ควายเดินตาม
ระดับของเชือกที่เหมาะสมสำหรับการจูงคือระดับเอวของผู้จูง
และที่สำคัญจะต้องไม่ยกเชือกสูงเกินไป เพราะจะทำให้ควายเจ็บและอาจดื้อเชือกได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน